ปัญหาน้ำท่วมภาคใต้ครั้งที่ผ่านมานั้นส่งผลให้ชาวสวนยาง
ได้รับผลกระทบนะครับน้ำท่วมสวนยางเสียหายไปค่อนข้างมากแต่ก็ไม่สามารถจะกรีดยางได้ครับ
ซึ่งล่าสุดครับการยางแห่งประเทศไทยเองก็ลงพื้นที่ไปสำรวจความเดือดร้อนของพี่น้องชาวสวนยางทางภาคใต้
และใช้วิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาสในการลดพื้นที่การปลูกยางครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
เหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วถึงต้นปี
ถือเป็นอุทธกภัยหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีของภาคใต้
โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เป็นพื้นที่ปลูกยางพารามากที่สุดของประเทศไทย
โดยมีพื้นที่ปลูกราว หนึ่งล้านแปดหมื่นไร่
คิดเป็นผลผลิตที่ได้กว่า สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตันต่อปี
ผลกระทบที่เกิดขึ้นส่งผลให้ผลผลิตยางพาราในระบบลดลงตามไปด้วย
โดยสะท้อนจากปริมาณยางพาราแผ่นดิบและยางแผ่นลมควัน
ที่นำมาขายในตลาดกลางยางพาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผลกระทบน้ำท่วมในช่วงปลายปีที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงต้นปีนี้นะคะ
ส่งผลให้ปริมาณยางพาราที่เข้ามาขายในตลาดแห่งนี้ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
อย่างล่าสุดนี้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์จากเดิมเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
จะต้องมียางพาราเข้ามาขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัน
ก็ลดเหลือเพียง สองพันแปดร้อยแปดสิบ ตันเท่านั้นค่ะ
ทำให้ตลาดแห่งนี้นะคะมีการประเมินว่าทั้งปีเนี่ยจะสามารถรับซื้อยางพาราอยู่ได้ประมาณ สี่หมื่น ตันเท่านั้นค่ะ
จากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ตันค่ะ
จากข้อมูลของการยางแห่งประเทศไทยระบุว่า
พื้นที่สวนยางพาราที่ได้รับความเสียหายในจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีชาวสวนยางได้รับความเดือดร้อนจำนวน แปดร้อย ลาย
ครอบคลุมพื้นที่ สามพันหกร้อยยี่สิบสาม ไร่
ลุงคิดรักเกื้อชาวสวนยางวัย หกสิบเจ็ด ปี คือหนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่า
น้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาทำให้ต้นยางที่ปลูกได้เพียงสามเดือน
จำนวนกว่า สองร้อยยี่สิบ ต้นตายทั้งหมด
และยางที่ตายนี้ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.
จึงไม่ได้รับเงินชดเชยจากภาครัฐ
ทุนที่ลงไปร่วม หนึ่งหมื่น บาทจึงศูนย์เปล่า
ส่วนต้นยางที่ปลูกไว้ก่อนก็ไม่สามารถกรีดได้เพราะน้ำท่วม

มันเดือดร้อนเล็กน้อยนะ
คนบ้านเราก็ชินไปเลยกับธรรมชาตินะ
แม้จะเป็นสวนยางที่ยังไม่ได้รับการรับรอง
แต่การยางแห่งประเทศไทยยังช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้ลุงคิด
ด้วยการมอบก้ายางทดแทนให้จำนวน สองร้อย ต้น
เพื่อช่วยลดต้นทุนได้กว่า แปดพัน บาท
ซึ่งเป็นแนวทางการช่วยเหลือพิเศษ
จากชาวสวนยางรายอื่นที่ได้ขึ้นทะเบียนสวนยางไว้
ซึ่งจะได้รับเงินสวัสดิการรายละ สามพัน บาท
โดยกยทได้จ่ายเงินให้ชาวสวนยาง

ความเสียหายซึ่งเกิดขึ้นหลังจากนี้
พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะ

พอน้ำท่วมพอน้ำลดแล้วมันอาจจะไม่ได้ตายทันที
มันอาจจะเกิดความเสียหายหลังจากนั้น

ก็เป็นจุดที่กยทก็เลยยังรับรับเรื่องที่จะ
คอยเยียวยาพี่น้องเกษตรกรในส่วนนี้อยู่
กรยทแนะนำให้ชาวสวนยางพลิกวิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาส
โดยพิจารณาปลูกพืชอื่นทดแทน
เพื่อลดพื้นที่ปลูกยางพาราลงตามเป้าหมาย
ที่ต้องการลดพื้นที่ปลูกยางที่ไม่มีคุณภาพลง

และปลูกยางใหม่ที่มีคุณภาพทดแทน หนึ่งแสนไร่

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน